มีกลุ่มที่เขาอยู่ชั้นล่าง

แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งกลับออกมาจากข้างนอก

พี่พี่สาดน้ำปลาลงไปวงที่ผมกินเหล้าหรือเปล่า

น้ำปลาอะไรอะ อ่าน้ำปลาอะไร ผมเพิ่งไปวัดมาเนี่ย

กันเนี่ยผมย้ายออกมานอนข้างนอกเนี่ยมาดูที่นอนเนี่ยมา
เข้ามาดู คำว่าสงสัยถามไม่ได้เหรอ ถามได้แต่พี่

โอเค โอ้เอาสิเอาเอากับเขาข่าวนี้ นายสุทธวัฒน์คันคำขอไปฮะ ค่ะ
นายสุธวัฒน์ขันคำเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเขาเพิ่งกลับจากวัดอาบน้ำเสร็จปั๊บ
พี่ผู้ชายคนนี้นะขึ้นมาขึ้นมาจากวงที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ชั้นล่างของ
หมู่บ้านเอื้ออาทรซอยวัดศรีจังหวัดสมุทรปราการเดินมาเคาะประตูแล้วถามบอกว่า
สาดน้ำปลาโยนน้ำปลาลงไปข้างล่างหรือเปล่าตรงที่พวกผมนั่งกินเหล้ากันอยู่เนี่ย อืม
เขาก็บอกว่าไม่ได้ทำ พี่เพิ่งจะกลับมาแล้วเวลาที่พี่จะกล่าวหาใคร
พี่ต้องมีหลักฐานด้วยนะครับผู้ชายฝั่งที่เดินขึ้นมานะฮะ
ก็โมโหบอกว่าก็สงสัยถามไม่ได้หรือไง
โอ้โหแต่พี่ถามน่ากลัวเหลือเกินนะครับประกอบกับคนที่มาด้วย
ก็ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษแล้วกันตามที่เห็นในคลิปนะฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีคนมานั่งดื่มเหล้า

แต่ก็ถูกหาว่าทำตัวมีปัญหานี่หว่า

ป๊อกป๊อกป๊อกผมก็ถามว่าใครก็ไม่ตอบ

เปิดแล้วทีนี้เขาบอกมึงปลาขวดน้ำปลาอะไรไม่รู้
ใส่กูเหรอแล้วก็แบบโวยวายครับ
ไม่เคยรู้จักครับแต่ว่าเคยบอกเขานานมาแล้วครับ

บอกเขากินเหล้าประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับ

ตอนนั้นก็ขึ้นมารอบหนึ่งครับ
ตอนนั้นก็ขึ้นมาแต่อันนั้นผมบอกจริง
ผมบอกเขาให้เบาๆเสียงหน่อย
คนนี้คนถ่ายคลิปนะคนนี้คนถ่ายคลิป

คนนี้ชื่อสันติชัยสารพิรม
เขาอยู่ที่นี่แหละแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่นั่งดื่มเหล้า

พี่เขาเล่าบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเหรอสุธวัฒน์เนี่ยเหรอ
อยู่ชั้นสามแล้วชอบตะโกนลงมาด่าเขา

ที่ผ่านมาชอบร้องร้องเรียนคนโน้นคนนี้ตลอดเลย

บางทีมันเปิดเพลงลำโพงลงมาข้างล่างเลย

ที่กับกลุ่มนี้นะกลุ่มที่นั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยนะ
ไม่ไม่มีปัญหาคือมันชอบร้องเรียน

ยังไม่ต้องกินนะซื้อเบียร์มาวางอะ

คนกลางว่ายังไงล่ะนิติบุคคลของโครงการ

แต่หลังจากดูคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บโต๊ะ